ส่วนศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ในวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดให้ได้ติดตามกันโดยเฉพาะฟอร์มของอ่า
ยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมและเจ้าตัวก็มั่นใจนะครับ
ว่าจะสามารถล้มคู่ชกได้นะครับ
วันแชมเปี้ยนชิพนะครับความพร้อมของสามนักชกไทยที่จะสู้ในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ครับ
ก็จะมีขึ้นที่กุลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ล่าสุดครับมวยไทยซุปเปอร์ซีรีส์ทั้งสามคนนะครับ
จะขึ้นสังเวียนมียอดแสงไกลแฟร์เทคจะขึ้นชกกับทางหลุยเลจิส
ยอดมวยไทยจากออสเตรเลียนะครับเป็นคู่เอกของรายการด้วย
โดยไฮไลท์นะครับคู่เอกในรุ่นเฟเทอร์เวทของยอดแสนไกล
ก็เป็นยอดมวยขวัญใจชาวไทยอีกหนึ่งคนแล้วก็เป็นยอดมวยฝีมือระดับโลกครับ
ลูเลจิสก็เป็นนักมวยที่ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ
ถึงแม้จะเป็นชาวต่างชาติโดยยอดแสนไกลก็บอกว่า
ไฟล์นี้มีการเตรียมตัวมาอย่างดีแม้ว่าจะต้องลดน้ำหนักกว่าห้ากิโลแต่
ก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะคู่ชกได้ครับ
ผมศึกษาดูแล้วก็เขาก็สไตล์มวยไทยนะ
แบบศอกหมัดเข่าเตะนี่เหมือนสไตล์มวยไทยเลยครับ

ยังไงก็ฝากแฟนคลับชาวไทยทุกทุกท่านครับผม。
ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์แล้วก็ ชมที่ช่องไทยรัฐทีวีสามสองครับ

ขณะที่เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
ที่จะพบกับทางเรียมแฮริสันนักชกจากอังกฤษ
ก็บอกว่าจะไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยผิดหวัง
โดยจะใส่เต็มที่เพื่อเอาชนะคู่ชกให้ได้
ซึ่งไฟล์ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะแพ้นะครับให้กับทาราบาซานอฟมา
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ประเทศไทยนะครับ
จัดแข่งขันตอนนั้นคือไปชกเกมรับมากไปแล้วก็สุดท้ายแพ้คะแนนครับ
ส่วนอีกหนึ่งนักชกไทยนะครับอย่างพันพยักษ์
จิตเมืองนนท์จะพบกับทางรุยโบเตโยนักชกจากประตูเกตนะครับ
ในรุ่นฟลายเวทนี่ก็เปิดตัวในศึกวันแชมเป็นชิปนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะดีเดือดขนาดไหน
ก็เน้นย้ำโปรแกรมนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
อย่าลืมเปิดหน้าจอรอชมกันเลยครับ